มาถึงนักดนตรีกันบ้างค่ะคุณผู้ชมกับอีกหนึ่งเวทีที่น่าภาคภูมิใจ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานสุดยิ่งใหญ่นะที่เหล่าคนดนตรีเขาตบเท้ามาร่วมงานกัน
เพลงที่แจ้งเกิดแต่เพลงนั้นที่ฉันเปิดค่ะ
ซึ่งก็เป็นการรำลึกถึงเพลงแรกของศิลปินที่ทำให้แจ้งเกิดบนเส้นทางดนตรี
ก็มีเหล่านักร้องแล้วก็นักดนตรีนะคะหลายวงเลย
รวมไปถึงคนเบื้องหลังถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลมากมายเลยทีเดียวค่ะ
เริ่มกันที่รางวัลโปรดิวเซอร์ยอดเยี่ยมแห่งปี
ตกเป็นของหนุ่มคนนี้ค่ะเจมณฑลจีรา
รางวัลศิลปินหรือวงดนตรีหน้าใหม่แห่งปีแห่งปีนะคะได้แก่อะตอมชนกันค่ะ
กับเพลงพลีดนะคะหลายคนคงรู้จักแหละอ้อนวอนเหลือเกินเพลงนี้
รักฉันรักฉันเถอะนะอะไรอย่างนี้
แล้วก็รางวัลนักแต่งเพลงยอดเยี่ยมแห่งปีนะคะได้แก่เฮียเลย
เฮียฟองเบียร์ปฏิเวทอุทัยเฉลิมนะคะจากเพลงเธอเก่ง
เยอะจริงแล้วก็รางวัลวงดนตรีที่มีผลงานโดดเด่นในรอบปี
ต่อกันที่รางวัลวงดนตรีที่มีแนวเพลงโดดเด่นแตกต่าง
และได้รับความนิยมแห่งปีตกเป็นของสามหนุ่มโพลีแคทจาก Small Room ค่ะ
เพลงดังเพลงแรกแจ้งเกิดของเขาเนี่ยพบกันใหม่นะคะ
แล้วก็นี่เลยพี่สิงโตนำโชคได้ไปนะฮะ
นักร้องชายยอดเยี่ยมแห่งปีค่ะ
ขณะที่นักร้องหญิงยอดเยี่ยมแห่งปีก็แก้มวิชญานีเปียเปียกิ่งนั่นเองนะคะ

เพลงยอดนิยมแห่งปีตกเป็นของเพลงเชือกวิเศษวงลาบานูนค่ะ
มียอดวิวในยูทูปทะลุ สองร้อยสี่สิบเก้า ล้านวิวนะคะ
ก็ได้ตังสหรัฐอยู่เย็นด้วยมาเป็นพระเอกเอ็มวีนะคะ
นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีอีกสองรางวัลสุดพิเศษ
นั่นก็คือรางวัลแรกมอบให้กับประภาษชนสรานนท์นะคะ
ในฐานะผู้สร้างคุณอุปการณ์ให้กับวงการเพลง
และรางวัลวงดนตรีที่ได้รับความนิยมสูงสุดจากการโหวตปีนี้
ตกไปเป็นของศิลปินจากวงใหม่นั่นเองค่ะ
ก็ดีใจมากเป็นเกียรติมากนะครับ
รางวัลนี้ก็ช่วยคือเรารู้สึกว่าเอ้ยอย่างน้อยก็ยังมีคนที่ที่เชื่อในสิ่งที่เราทำ
เข้าใจในสิ่งที่เราทำชอบในสิ่งที่เราทำ
ดีใจมากๆ เพราะว่าเป็นอีกรางวัลหนึ่งที่
คือแก้มรู้สึกว่าวันนี้เป็นงานของคนดนตรีจริงๆแล้วก็แก้มเองมีโอกาสได้เข้าชิง

มันเหมือนเป็นแรงแรงที่ผลักดันให้เราแบบว่า
อยากจะทำงานเพลงต่อไปหรือว่างานต่างที่เราได้ทำอยู่ทุกวันนี้ค่ะ